เพราะว่าล่าสุดมีการประกาศผลรางวัล
แสงชัยสุนทรวัฒน์ประจำปี สองพัน
แล้วก็ไทยรัฐทีวีของเราค่ะน่าปราบปลื้มมาก
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดค่ะ
ไทยรัฐทีวีสามารถคว้ารางวัลรายงานสดประเภทข่าวเหตุการณ์
โทรทัศน์ยอดเยี่ยมจากเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่าที่เชียงรายจำได้ไหม
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครั้งนั้นนะคะ
เราเกาะติดเลยล้มผังกันเลย
ใช่ค่ะคือข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ
เราเกาะติดสถานการณ์จนกว่าจะเจอเจอหมูป่า
แล้วตอนที่เจอหมูป่าเนี่ยคุณทัศนัยโคตรทองผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ก็รายงานสดกันเลยนะคะให้เราได้ชมแบบเรียลไทม์
ตลอดสองชั่วโมงที่หมูป่าออกจากถ้ำ
แล้วตอนนั้นประเทศทั้งประเทศเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ
วันนี้ค่ะพลเอกสุรายุทธ์จุลานนท์
เป็นประธานในพิธีประกาศผลแล้วก็มอบรางวัล
แสงชัยสุนทรวัฒน์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งครั้งนี้ค่ะสถานีโทรทัศน์แล้วก็วิทยุจากทั่วประเทศ
ก็มีการส่งผลงานเข้าประกวดทั้งหมด เก้าสิบห้า เรื่อง
ปีนี้สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะคะได้รับรางวัล
ข่าวเหตุการณ์ยอดเยี่ยมประเภทข่าวรายงานสด
จากข่าวเจอแล้ว สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงเชียงราย
ยังคงจำเหตุการณ์นั้นได้ดีนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นผลงานของทีมข่าว
ชนะใจกรรมการสามารถคว้ารางวัลมาครองถึงสองปีซ้อน
ก่อนหน้านี้ปีก่อนก็คือปี สองพันห้า
เราก็คว้ารางวัลประเภทนี้จำได้ใช่ไหมคะ
จากเหตุการณ์ปะทะกันที่วัดธรรมกาย
สำหรับการรายงานสดจากเหตุการณ์
เจอแล้ว สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงเชียงราย

ได้มีการเข้าไปรายงานบรรยากาศสด
ที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย

หลังจากที่ทราบข่าวว่า
แล้วเราเข้าไปรายงานเป็นช่องแรกนี่ไง
บรรยากาศจำได้ไหมคุณทัศนัยเนี่ยน้ำตาคลอเบ้าเลยนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่า สิบสาม หมูป่า
คืออยู่ครบแล้วก็รอดปลอดภัย
นับเป็นการรายงานสดแบบลากยาว
นอนสต๊อปเลยนะ ไปเกือบสองชั่วโมงเต็มค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นการรายงานข่าวแห่งความยินดีให้กับคนไทยทั้งประเทศ

ซึ่งเป็นการรายงานจากสถานที่จริงสถานการณ์จริง
เกิดขึ้นในขณะนั้นไม่มีการวางบทมาก่อน

แต่สามารถรายงานได้ครบถ้วนทุกประเด็นหลากหลายอารมณ์
ทุกคนช่วยกันนะในขณะนั้น
ทั้งทีมเบื้องหน้าแล้วก็ทีมเบื้องหลัง
แน่นอนนะคะว่าวินาทีนั้นเรารายงานข่าวนี้
สร้างความประทับใจให้กับคนดูทั้งประเทศเลยนะคะ
ค่ะแม้กระทั่งผู้ที่รายงานข่าวเองในวันนั้น
ก็คือคนนี้นะคะคุณทัศนัยโค้ทอง
รู้สึกปราบปลื้มดีใจกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะคะ
ก็ส่งผลให้เรตติ้งของไทยรัฐทีวีในวันนั้น
พุ่งไปอยู่อันดับหนึ่งเหนือทีวีทุกช่องด้วย
ตามมาอีกมากมายในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ขณะที่รายงานสดทั้งในและก็ต่างประเทศ

ว่าเป็นการรายงานข่าวที่ดีที่สุดจากเหตุการณ์นี้
และยังคงเป็นที่จดจำของผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้
เดี๋ยวไป ดู บรรยากาศในการรายงานข่าวของทีมข่าว ไทยรัฐทีวีณวันนั้นค่ะ เดี๋ยว มาดูฝั่งนี้กันหน่อยนะครับว่า เขา บอกคุณ ผู้ชมแบบนี้ว่า ปฏิบัติการค้นหาสิบสามชีวิตที่สูญหายในถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับผมก็ต้อง บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า หลายคนก็คงจะพูดไม่ออกนะครับกับ สิ่งที่มัน
เกิดขึ้นผู้ว่าเองก็ดีใจมากก็คงไม่อยากจะให้เราถามอะไรแล้วนะฮะ
ทุกอย่างมันก็มาถึงเส้นชัยที่เราทำกันมา
ก็คือว่าเราเจอน้องทั้งสิบสามคนแล้ว
ท่านบอกว่าเจอเด็กแล้ว
แรกที่เราจะถามเลยคือรอดใช่ไหม
ท่านบอกว่ารอดทั้งสิบสามคน แล้วสื่อทุกคนคือแบบ โหดีใจ ดีใจกันหมด เป็นความรู้สึกที่มันแบบพูดไม่ออก
ณช่วงเวลานี้ของการรายงานสดจะเห็นว่าช่วงช่วงนั้นน่ะนะคะ
มีการตัดเฉพาะตรงนี้คลิปนี้สั้นประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยนะคะ
แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียกันเยอะมากทุกฟีด

คือภาพนี้ที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนไทยได้ดูนะคะ
แล้วก็องค์ความรู้ต่างที่มาช่วยกัน

เขาก็ปราบปลื้มปลื้มใจนะคะ
เห็นคลิปนี้แล้วแหมก็ชื่นชมกันเลยทีเดียวนะครับ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ค่ะสำหรับรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์นี้นะคะ
คนทำงานในแวดวงข่าวโทรทัศน์และวิทยุถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่า
และเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
แก่ผู้ที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะติดตามเราไปยาวแล้วก็ตลอดไปนะคะ